เป็นเรื่องของอุทาหรณ์เลยนะฮะสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะฮะ
เป็นกลุ่มรถจักรยานยนต์กลุ่มใหญ่เลยเขาไปทำบุญกันนะฮะคุณผู้ชม
แต่ว่าระหว่างขากลับเนี่ยฮะเขามองไม่เห็นว่ารถบรรทุกหกล้อ
กำลังใช้สลิงลากรถบัตรที่แก๊สหมดนะฮะแล้วเขาพยายามขับแทรกไปตรงกลาง
ระหว่างรถบรรทุกกับรถบัตรแล้วสุดท้ายเนี่ยตัวเขาไปกระแทกกับสลิงอย่างจัง
เสียชีวิตสามศพเลยนะฮะ สามคันนั้นเขาพยายามจะฝ่าไป
แล้วไปชนกับสลิงพอดีครับลักษณะนี้เหมือนคอหัก
เพราะว่าไปกระแทกกับสลิงค่อนข้างแรง คันอื่นอื่นเนี่ยเขาพยายามเบรก
เลี่ยงไปข้างหลังรถบัตรแต่ว่าสามคันนี้เขาพยายามจะฝ่าไปตรงกลาง
แล้วไม่ทันสังเกตว่ามันคือสลิงที่เขากำลังลากกันอยู่ นะ
เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นที่บริเวณถนนสายสามสี่ศูนย์แยกสามโก้
ภาพมีสองมุมเลยรถบรรทุกหกล้อเนี่ย ขับผ่านไปแล้ว
แล้วถ้าเกิดไม่สังเกตจะเห็นว่าเหมือนรถบัตรขับตามตามมา
แต่ที่ไหนได้มันคือเป็นการลากกันระหว่างรถบรรทุกกับรถบัตรนั่นเองนะฮะ
รถจักรยานยนต์เขาก็ไม่เห็นนะฮะก็คิดว่าขับแทรกไปได้ก็แทรกไป
แล้วก็ไปชนพอดีแล้วก็ถูกกระแทกอย่างแรง
มีคนหนึ่งมีหมวกกันน็อกกระเด็นหลุดออกไปเลยครับ
แล้วตอนแรกบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
รถสามคันนี้ไปกระแทกกับสลิงครับนะฮะแน่นอนนะฮะภาพที่เห็นเป็นสองมุมเลย
บางคนหมวกกันน็อกหลุดกระเด็นแล้วสมาชิกที่เหลืออีกห้าสิบกว่าคันเนี่ย
เบรกทันนะครับไม่ไม่ฝ่าไปนะฮะแล้วก็รอดที่เหลือรอด
แต่ว่าสามคันแรกที่ฝ่าไปเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้เองนะฮะตำรวจสภศรีประจันทร์
พร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิเสมอกันกู้ภัยสุพรรณบุรีเข้าไปตรวจสอบ
ตอนแรกคนที่ชนเนี่ยยังบาดเจ็บสาหัสนะฮะก็มีการประถมพยาบาลกัน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายเขาเสียชีวิต
ศพด้วยกันคือนายรณชัยอายุยี่สิบปีนายวรากรอายุยี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็นายอภิรักษ์อายุยี่สิบเก้าปีลักษณะของการเสียชีวิตนี่ก็คือ
ศีรษะแตกนะมีเลือดออกตามปากตามจมูกอะไรแบบนี้
แล้วก็แขนขาหักผิดรูปหน้าท้องก็มีเรื่องของรอยของสลิง
เกี่ยวกันไปด้วยนะครับตำรวจก็สอบสวนทราบว่ากลุ่มรถจักรยานยนต์
เอาเงินไปทำบุญบริจาคให้กับวัดนะฮะเขาไปมาที่วัดกลางชูศรีเจริญศุข
ในอำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีทำบุญเสร็จอ้าวแยกย้ายขากลับก็กลับมาพร้อมกัน
บัสเขาแก๊สหมดเขาก็เลยว่าจ้างรถหกล้อไปลากนะฮะเพื่อจะไปเติมแก๊ส
ที่ปั๊มอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่เขาใช้ลวดสลิงผูกโยงกันระหว่างสองคันลากจู
กันไปแต่ระยะของการลากอะมันคือมันยาวอะนะ มันห่างกันอะระหว่างรถบรรทุก ใช่
กับรถบัตรคุณผู้ชมเห็นว่าคือมันมันเป็นช่วงที่ยาวมากอะ

คือถ้าเกิดเรามองตาเปล่าจากจุดนี้ไปเราก็มอง แทบจะ ไม่เห็นนะคะ มอง ไม่เห็นมองไม่เห็น
มันไม่มีผ้าแดงผูกไม่มีอะไรผูกว่าเฮ้ยมันคือการลากอยู่
มันไม่มีการทำแบบนั้น จริงต้องทำสัญลักษณ์
แล้วมันระยะมันห่างกันเกินไปด้วยนะฮะรถจักรยานยนต์ก็ไม่ทันสังเกต
ก็เลยเนี่ยฮะพอมองไม่เห็นก็เลยถูกลากลงไปแบบนี้
แล้วก็ล้มแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ
เราไปฟังเสียงของเพื่อนของผู้เสียชีวิตหน่อยนะฮะ
ใช่ครับไฟเขียวแล้ว แล้วออกมารถสิบล้อ เพิ่งออกมาครึ่งคัน
แล้วรถสิบล้อก็หลุดไป เพื่อจะข้ามอีกเลนหนึ่ง
แล้วรถรถบัตร ก็เพิ่งจะออกโผล่หัวออกมา
แล้วสลิงมันยาวอะครับ แล้วทีนี้มารถมันก็มองไม่เห็น

มาก็หลายคันครับแต่ เบรกทันแล้วก็มีสามคันนี้เบรกไม่ทันครับ
อยากให้มีเชือกหรือว่าอาจจะรอให้รถไปหมดก่อน
รถเพิ่งหลุดไฟเขียวมาอะไรอย่างนี้ครับ
ทีนี้เราไปถามคนขับรถบัตรชื่อว่านายนครอายุห้าสิบสามปี

ก็เลยจ้างรถหกล้อเนี่ยคนขับชื่อนายสกล
นายสกุลนะฮะอายุสี่สิบเจ็ดปีมาลากไปปั๊มแก๊สใกล้

กลุ่มรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาติดไฟแดงอยู่ตอนแรกนะฮะ
ต่อมาไฟเขียวพอดีเขาก็เลยขี่กันออกมา
แต่มีสามคันแรกเนี่ยมาอย่างเร็วเลย
เหมือนจะเบี่ยงหลบรถบัตรไปแต่ว่าก็ไปโดนสลิงซะก่อน
เกี่ยวล้มมีสองคนกระเด็นเลยรถบัตรไปแล้วก็นอนแน่นิ่ง ไป เออ เนี่ยแหละdark

เขาก็ตกใจมากไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
ก็เลยให้เพื่อนโทรแจ้งกู้ภัยมาช่วย
ตำรวจสพศรีประจันทร์ก็จะเรียกผู้เกี่ยวข้องไปสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีกันกับคนขับรถหกล้อและรถบัตรตามกฎหมายด้วย
ตอนนี้ญาติของผู้เสียชีวิตเองก็โศกเศร้าเสียใจ
แต่ว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต

แล้วก็รับศพทั้งสามท่านกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดต่อไปนะครับ
ถ้าเกิดว่าดูจากพฤติการเนี่ยก็กระทำการโดยประมาทนะคะ

ทีนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะว่าถ้าเกิดว่าจะลากรถแบบนี้
อย่างที่คุณบอกไปผ้าแดงควรต้องผูกเป็นสัญลักษณ์
เพื่อที่จะให้คนอื่นรู้ว่านี่คือลวดสลิงนะ